ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีเหตุภรรยาใช้มีดปอกผลไม้เนี่ย
แทงสามีจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะสาเหตุก็เพราะว่ามีปากเสียงกันรุนแรง
แล้วก็ภรรยาหวาดระแวงว่าสามีปันใจไปให้หญิงอื่นและทำร้ายร่างกายตัวเองอยู่เป็นประจำ
ติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
มีดปอกผลไม้ขนาดยาวหกนิ้วที่ทางตำรวจสภ.ลานสกาเก็บไว้ได้ขณะเข้าตรวจค้น
บ้านพักคนงานภายในร้านรับซื้อยางพาราตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากนางจันจิรานาคสลับ
อายุ สามสิบห้า ปี ใช้เป็นอาวุธสังหารเข้าที่หน้าอก
นายสัมพันธ์อินทรพิบูลอายุ สามสิบเก้า ปีสามีของตัวเอง
จำนวนสามแผลจนเสียชีวิต เนื่องจากคับแค้นใจที่สามีปันใจไปคุยกับหญิงอื่น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายทิติพงษ์เนินทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลูกเจ้าของร้านรับซื้อไม้ยางพาราที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอธิวัฒน์ผู้ตายซึ่งเป็นคนงานกำลังพักอยู่ในบ้านพัก
จู่ได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวง
ที่นางจันจิราระแคะระคายว่าสามีไปติดพันหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันโดยทะเลาะกันในบ้าน
ก่อนจะออกมาตบตีหน้าบ้านแล้วกลับเข้าไปทะเลาะกันต่อภายในบ้าน
แล้วปิดประตูทั้งหมดก่อนนางจันจิราจะคว้ามีดปอกผลไม้
จ้วงแทงเข้าที่หน้าอกของสามีก่อนจะมาล้มคว่ำหน้าบ้านพัก
ส่วนนางจันจิราทิ้งมีดบนพื้นและวิ่งหลบหนีหายไปในความมืด
ก็รบกันครับตั้งปิดประตูต่างต้องฟังรบรบกันตั้งตุกคนแฟนเขาตุกแต้งตั้งเอาวิ่งออกมาก็ความช่วยเหลือตั้งลมตรงนั้นนะครับ ตึง
นี่ผีผมช่วยยกไปส่งโรงพยาบาลนะครับ ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องให้ปอ
ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาล็อกกันก็ปิดตู้กันหมดนะครับ ครับ อืม ตอนนั้นที่เขาที่เขาหลอกกันคือเขาหลอกเขาปิดประตู กับปิดต่างหน้าต่างหลังเลยมันเป็นประตูหรูหน้าหรูหลัง อืมได้ยินมาว่าเขาเร่งอะไร ไม่ครับเขาล็อกกันแบบเงียบๆนี่ผมว่าแต่ไม่ได้

ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนายธีรวัตรเนินทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ลูกเจ้าของร้านรับซื้อไม้ยางพาราอีกคนบอกว่า
สองสามีภรรยาคู่นี้เพิ่งจะมาทำงานที่นี่ได้ประมาณหนึ่งเดือน
แต่ปีที่แล้วก็เคยมาอยู่แล้วรอบหนึ่ง

ก็มีเรื่องทะเลาะกันบ้างตามภาษาผัวเมีย
ส่วนประเด็นที่ฝ่ายหญิงก่อเหตุตัวเองไม่เชื่อว่าเป็นปมเรื่องมีกิ๊ก
เพราะฝ่ายชายทำงานที่นี่ไม่เคยเห็นไปยุ่งเกี่ยวกับสาวคนไหน
มาอยู่รอบรอบหลังนี้อยู่ได้เดือนได้ครับ ครับเคยมาอยู่เล็กเล็กปีแล้วครับซึ่งซึ่งตอนก็มาอยู่สักเดือนกันได้รอบรอบที่สองเนี่ย หลังเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นางจันจิราได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรลานสกา
สอบปากคำเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่า

เนื่องจากความหึงหวงที่รู้ว่าสามี

เนื่องจากสามีชอบเสพยาเสพติด
และทำร้ายร่างกายตัวเองเป็นประจำ
ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้พิการร่างกายไม่สมบูรณ์

หลังจากนั้นได้ควบคุมตัวไปยังศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช

และควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน